เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะขอเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
มากันที่เรื่องราวของพระเอกหนุ่มคนนี้ค่ะพี่เชอรี่
เราจะสังเกตได้ว่าเขาไม่ชอบใส่เสื้อค่ะพี่เชอรี่
ไล่กิจกรรมกันเลยค่ะนี่เลยค่ะตั้งแต่ตอนที่ดีดกีต้าร้องเพลงนะคะ
พี่เวียเขาถอดเสื้อแล้วหนึ่งนะคะอะเขาเอ่ยปากแซวตัวเองค่ะว่า
เป็นนักร้องดนตรีแบบวันพีซนะคะ ใส่แว่นตา ใส่หมวกแค่ชิ้นเดียวนะคะ
เสื้อเนี่ยไม่ต้องใส่แล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยโดนแซวยกใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะพี่เชอรี่
แฟนคลับเขาบอกว่าเออก็ไม่ได้โฟกัสหรอกที่พี่เวียร้องเพลง
ไปโฟกัสที่แบบกล้ามล่ำๆของพี่เวียนะคะ หรือว่าจะเป็นตอนนี้เลยค่ะ
ที่เล่นกับน้องหมานะคะ น้องเวกับน้องดำรงเนี่ยแหละค่ะ โอ้โห ดูสิ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเล่นกับน้องหมาแล้วเหงื่อออกหรือเปล่านะ
อากาศมันร้อนช่วงนี้นะแต่เมื่อกี้สังเกตพี่เวียประหยัดไฟนะที่บ้านพี่เวียไม่เปิดแอร์
นั่นน่ะสิก็ถอดเสื้อเอาละกันนะคะก็น่ารักน่ารักน่าเอ็นดูมากนะคะ
ก็คือน้องหมาเนี่ยก็คนก็คงไม่โฟกัสแล้วแหละเออก็โฟกัสแต่พี่เวียไปนะ
ถูกต้องค่ะ อยากแซวนะถอดเสื้อเก่งเหลือเกินค่ะ
หรือว่าจะเป็นภาพล่าสุดนะคะพี่เชอรี่คะเหมือนกับว่าพี่เวียเนี่ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ
อันนี้เลยออกห้องน้ำมาปุ๊บแชร์ภาพเลยค่ะโอ้โหสาวเห็นแล้วเนี่ยแบบใจคอไม่ค่อยดีนะคะ
ดีนะที่องศาดีถ้าเกิดว่าถ่ายไปข้างหลังแล้วเห็นข้างหลังมันกระจกเนี่ยไม่งั้นละ ท้อนนะคะพี่เชอรี่
จ้องตากันแบบนี้แลบลิ้นอีกนะคะโหพี่เวียเนาะพี่เวีย
หนูว่านะให้ไปเช็ดตัวแล้วก็ไปใส่เสื้อผ้าก่อนดีไหมคะเดี๋ยวแฟนตัวจริงเขามาเห็นเนี่ยถูกชูใบแดงนะ
ต้องตามเบลล่ามาดูนะว่าตกลงยังไงดีนะพี่เวียขยันถอดเสื้อเหลือเกินช่วงนี้นะ
ลงรูปผ่านโซเชียลให้คุณผู้ชมได้กดไลค์กันตลอดเลยนะก็น่ารักไปอีกแบบนะ
คนบอกว่าดูแล้วก็รู้สึกใจวิวใจบางเหมือนกันนะ